สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมง
แล้วก็ประสุทธิ์ที่รอเรื่องของเงินเยียวยาว่าจะมีความชัดเจนอย่างไร
เมื่อวานจากการประชุมของคณะรัฐมนตรี
คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ
ได้เสนอผลการพิจารณาของคณะกรรมการกันกรอง
การใช้จ่ายเงินกู้ในคราวประชุมครั้งที่สอง
เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและก็ชดเชยให้ภาคเกษตรกรนะครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด
เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้องกลุ่มนี้

วงเงินของโครงการไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย
แล้วก็จะจ่ายเงินช่วยเหลือโดยตรงรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน

ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อย
คุณผู้ชมครับมาดูหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไข
ก็คือท่านมีอาชีพเป็นเกษตรกร
ไม่ว่าจะอาชีพหลักหรือว่าอาชีพรองนะครับ
เกษตรกรหนึ่งครัวเรือนจะมีตัวแทนมาขอขึ้นทะเบียนได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้น
และเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนต้องบรรลุนิติภาวะ
แล้วก็มีสัญชาติไทยนะครับ
ส่วนสถานที่ขึ้นทะเบียนหรือท่านขึ้นทะเบียนไปแล้ว
ตอนนี้ท่านต้องเร่งนะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร
หากเป็นเกษตรกรรายเดิมท่านแปลงเดิม
สามารถแจ้งปรับปรุงได้ที่สำนักงานเกษตรกรอำเภอ
สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งนะครับ
หรือหากใครใช้สมาร์ทโฟนสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้โดยง่าย
เข้าไปที่แอปนี้เพื่อที่จะไปตรวจสอบการลงทะเบียนของท่าน
รวมถึงปรับปรุงการลงทะเบียนของท่านด้วย
ส่วนเกษตรกรรายเดิมแต่เพิ่มแปลงขึ้นมาใหม่

ขอให้ท่านนั้นยื่นเอกสารแบบฟอร์มที่สำนักงานเกษตรอำเภอ
ในพื้นที่ที่แปลงเกษตรของท่านนั้นตั้งอยู่นะครับ
เอกสารก็จะประกอบด้วยเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียน
ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรคือสำเนาบัตรประชาชน
แล้วก็หลักฐานแสดงสิทธิการถือครองที่ดินตัวจริง

สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนั้น
ขอให้เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จนะคุณนะ
ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้
ตามหลักเกณฑ์ของกรมส่งเสริม กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ
หรือเกษตรกรคนไหนที่ยังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจ
ว่าได้ลงทะเบียนแล้วหรือไม่นั้น
สามารถตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกร
และก็สถานะของสมาชิกครัวเรือนได้ที่เว็บไซต์
ก็ตอนนี้นะฮะเขามีการแบ่งกลุ่ม
ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเกษตรกรไม่เกินสิบล้านราย
หรือว่าสิบล้านทะเบียนเกษตรกรเป็นยังไงบ้างรู้ไหมคุณ
เพราะว่าอันนี้เท่าที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตร

โดยเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร
กรมประสุทธิ์และกรมประมงเนี่ย
มีอยู่ แปดล้านสี่แสนสามหมื่น ราย
และเกษตรกรเป้าหมายกลุ่มที่สองได้แก่เกษตรกรที่อยู่ระหว่าง
การตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียน
ไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น ราย

แต่ถ้าแบ่งเป็นสามส่วนก็คือ หนึ่ง ชาวนา

สำหรับผู้ที่เป็นชาวสวนยางพาราด้วยนะครับ
ทีนี้เขาก็ไปลงทะเบียนไปขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนกัน

แต่ว่าถ้าเข้าไปง่ายนะคุณผู้ชมที่เป็นเกษตรกร